ที่เราเห็นกันเนี่ยก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับตามกฎ
แล้วก็ไม่ได้เห็นภาพต่อแล้วในการซ้อมกันแต่ก็ได้ข่าวมาคร่าวนะครับว่า
แล้วก็ซ้อมกันเบาเพราะว่าหลายคนก็เพิ่งจะผ่านศึกจากโปรแกรมลีกมา
แน่นอนนะครับนำทัพการฝึกซ้อมชุดแรก สิบแปด คนก็มีบดินทร์ผาลาศิวรักษ์เทศสูงเนินแล้วก็สุภชัยใจเด็ด
ขณะที่ผู้เล่นในไทยลีกนะครับอีกสิบเอ็ดคนจะตามมาสมทบในวันนี้
แล้วก็อีกหนึ่งชุดสุดท้ายก็คือผู้ที่ค้าแข้งต่างแดนอีกสี่คนจะเข้าแคมป์ในสัปดาห์หน้า
ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนิชิโนบอกว่าเห็นฟอร์มมันอยู่แล้วนะครับ
การให้สัมภาษณ์นะครับทางนิชิโนก็บอกว่าการเรียกนักเตะมาร่วมทีมกันครั้งนี้
โดยเชื่อว่าทุกคนนั้นจะสามารถเล่นเข้ากับระบบแล้วก็แท็กติกของเขา

และในการฝึกซ้อมอาจจะต้องระวังเรื่องของอาการบาดเจ็บมากเป็นพิเศษด้วย
ส่วนการเลือกโค้ชไทยนะครับ
อย่างทศตวรรณศรีปานอิสระศรีทโรแล้วก็อนุรักษ์ศรีเกิดเข้ามาเป็นผู้ช่วย
ก็มองว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็จะช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยในอนาคต
ส่วนการไม่มีชื่อของโคชโตยศิริษักยอดญาติไทย
เป็นผู้ช่วยที่หลายคนสงสัย
นิชิโนก็ยอมรับนะครับว่าเสียดายที่ไม่ได้ร่วมงานกันในสองเกมนี้
เพราะคิดว่าโคชโตยนั้นเป็นกุญสือที่มีความสามารถ

บางรายชื่อจากบางสโมสรก็เป็นนักเตะอยู่ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีด้วยที่จะถูกนำมาซ้อมในครั้งนี้
เน้นย้ำโปรแกรมนะครับไทยเจอเวียดนามห้ากันยายนพฤหัสหน้าแล้วนะครับ
ไปดูผลของบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนเมื่อวานนะครับในรอบชิงชนะเลิศทีมชบาแก้วครับ
ทีมชาติไทยเจ้าภาพแชมป์เก่าสองครั้งหลังสุดมีโอกาสลุ้นทำประตูมากกว่าแต่ว่าเจาะเวียดนามไม่เข้าเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับในเวลา เก้าสิบ นาที
แล้วต่อเวลาครับ ต่อเวลาออกไปเนี่ย อีกครึ่งละ สิบห้า นาที เวียดนามมาได้ประตูชัยครับนาที เก้าสิบสาม จากทางเหวียนนูครับ
เอาชนะทีมไทยหนึ่งต่อศูนย์สกอร์เดียวเลยครับเวียดนามก็คว้าแชมป์อาเซียนไปครองเป็นสมัยที่สาม
ถือว่าชิงแชมป์อาเซียนในปีนี้ผลงานของทุกชุดนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ส่วนฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีโค้กครับ
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดรอบคันเลือกกลุ่มหนึ่งโซนกรุงเทพเมื่อวานนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศครับ
เมืองทองยูเนเต็ดแชมป์เก่าโซนกรุงเทพดีกรีรองแชมป์นะครับ
ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหนึ่งหนึ่ง ซึ่งการดวลจุดโทษตัดสินนะครับ
อันนี้มีประตูให้ดูกันด้วยนะครับทางอาร์มี่นำก่อนด้วย
แล้วก็เมืองทองเนี่ยนะครับมามีโอกาส ในการที่จะตีเสมอครับ
ก็สรุปแล้วนะครับจุดโทษเนี่ยนิพิษพลแสงสุกแล้วก็หัสวัตร
นพเนธนะครับของเมืองทองยิงติดเซฟของเกียรติพลอุดม
ประตูของทางอาร์มี่ส่วนอาร์มี่เนี่ยไม่พลาดเลยนะครับ
ชนะไปสี่สองครับสกอร์รวมเนี่ยห้าต่อสามอาร์มี่คว้าแชมป์กลุ่มหนึ่งของโซนกรุงเทพครับ
เหนือความคาดหมายเหมือนกันแล้วก็ได้ถ้วยเกียรติยศ
พร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทจะได้สิทธิ์ไปแข่งในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ซึ่งเกียรติพลอุดมนะครับประตูของอาร์มี่ก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำโซนกรุงเทพด้วยครับ
ส่วนฟุตบอลไทยแลนดอเมเจอร์ลีกหรือว่าไทยลีกห้านัดที่สองนะครับ
ไปดูกันหน่อยครับระหว่างเชียงใหม่ดรีมเอฟซีกับพยาวเอฟซี
มีร้อยเอกดรธรรมนัฐพรมเผ่าครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
หลังจากเสร็จภารกิจลงพื้นที่ตรวจราชการแล้วก็พบประชาชนที่พยาวแล้วก็เชียงใหม่

เชียงใหม่ดรีมนั้นเจ้าบ้านนะครับ
ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับ